ขอคนนี้ก่อนเพราะว่ามันก็โสดเหมือนกัน

ใจความโสดบ้างคุณผู้ชมค่ะ
นิกกี้นิกกี้น้องเบาน้องเบาน้องรักของฉัน
บอกเลยแม่เฮ้ยหญิงโสดหญิงร้อยนะนะน้องนิกกี้

ตัวเนี่ยนะรายล้อมไปด้วยสาวคุณผู้ชมชีวิตช่วงนี้ก็โสดจริงแหละ
ลายล้อมด้วยสาวและอารมณ์ดียืนหนึ่ง
นิกกี้ยอมรับเลยว่าโสดมากตอนนี้พี่เหอ

แล้วเห็นอ่อยแอ๊วเขานะบอกเลยเป็นงานคุณผู้ชมนะ
ทำรายการแล้วก็จบเห็นแบบบางคนกลัวไงว่า
นิกกี้เขาแบบลูกไม้แพรวคำพูดคำจา

กี้บอกว่าพี่คือเป็นโสดมันดีนะ
แล้วตอนนี้ผมเองก็ไม่อยากมีแฟนด้วย
ทำอะไรก็สะดวกสบายใจไม่ต้องคอยห่วงใคร

และตอนต้นคุณผู้ชมเชอรี่บอกไปใช่ไหมว่า

ก็ต้องถามอีกว่าแล้วมีสาวคนไหน
ใจกล้ามาขายขนมจีบนิกกี้หรือเปล่า
เออเอาดีอย่างนิกกี้เนี่ย
หล่ออารมณ์ดีแบบนี้สเปคผู้หญิงนะ

เขาก็วิ่งหนีหมดแล้วเสิร์ชปุ๊บแต่ละข่าว
ยาเจ็บหัวแม่น

เออมันไม่ต้องแบบว่าให้ใครมาแบบกังวลอะไรกับเราไง

มันคนละแบบพี่ความสุขมันคนละแบบ

ดูข่าวผมแต่ละพี่ search Google ชื่อผมอะมีข่าวดีๆ
ปะล่ะ ครับพี่ วิธีวิธี แล้วเวลาเหงาทำไมนิกกี้อยู่คนเดียว เวลาอยู่คนเดียวเวลาเหงาทำไง
คลายเหงามันเยอะนะ วิธี วิธีคลายเหงาอะ มันเยอะ

หมายถึงไหว้พระไหว้พระราหูกี่โมง เหงาอะ คุณได้สาระสำคัญอะไร